คุณผู้ชมคะเรื่องนี้โอ้โหฟังแล้วแบบ สะเทือนใจมากจริงค่ะที่เชียงใหม่นะคะ
พ่อฆ่าลูกนะคะลูกอายุแค่เจ็ดวันลูกสาวอะค่ะเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปขุดพบศพ
คือเอาน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากลูกแล้วก็เอาศพลูกไปฝังเอาไว้
ประเด็นก็คือสามีภรรยาคู่นี้เขามีลูกด้วยกันสองคนแล้วเป็นลูกสาวแล้วเขาก็คุยกันว่าอยากมีลูกชาย จะไปทำกิฟต์อยากได้ลูกชายแต่ตัวภรรยาพลาดท้องขึ้นมาแล้ว ครับ
เป็นลูกสาวอีกคนเป็นคนที่สาม พอคลอดปุ๊บ อยู่บ้านได้เจ็ดวันพ่อบอกเหมือนกับเครียดอะ
ไม่อยากได้ลูกสาวไม่มีเงินด้วยเอาน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากลูกสาวอายุเจ็ดวันคุณผู้ชม
แล้วเอาศพลูกไปฝังดินเอาไว้เนี่ยค่ะที่ป่าท้ายหมู่บ้าน
ตำรวจภูธรช้างเผือกเมืองเชียงใหม่ ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรดอยสะเก็ดเชียงใหม่
กู้ภัยมูลนิธิสว่างสำเร็จ
ควบคุมตัวพ่อนะคะที่ก่อเหตุนะคะชื่อว่านายอนุภาพอายุสี่สิบ
คุณผู้ชมครับร้านเนี่ยอยู่หลังตลาดธานินในตะมนต์ช้างเผือกตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ
ควบคุมตัวเอาไว้เนี่ยคนนี้นายอนุภาพ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปขุดหาซากศพของลูกสาวนายอนุภาพที่อายุเจ็ดวันนะคะ
นี่นะคะเพราะฝังเอาไว้ที่ป่าท้ายหมู่บ้าน
ที่บ้านใหม่สันโค้งหมู่เก้าอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ก็เนี่ยให้ไปชี้จุดเลยฝังลูกสาวเอาไว้ตรงไหน
ก็ชี้ว่าตรงเนี้ยชี้จุดตรงเนี้ย
เจ้าหน้าที่ก็ขุด แล้วก็เจอศพค่ะ
ทารกเพศหญิงอายุเจ็ดวันค่ะ
ห่อด้วยผ้าอ้อมสีขาว ก็นำศพขึ้นมา
ผู้ต้องหาบอกว่า สาเหตุก็เพราะว่า เขากับภรรยาเนี่ยมีลูกสาวด้วยกันแล้วสองคน
เขาอยากได้ลูกชาย ก็คุยกันว่าเดี๋ยวจะไปทำกิฟต์
อยากได้ลูกชายเอาไว้สืบสกุล
แต่ภรรยาพลาดท้องขึ้นมาแต่เอ้าเป็นลูกสาวอีกคนนึงคนที่สาม
ภรรยาก็คลอดลูกที่โรงพยาบาลนำลูกกลับมาอยู่บ้านได้เจ็ดวัน
ตัวนายอนุภาพคนนี้อ้างว่าเครียดค่ะ
เช้าวันนี้อุ้มลูกสาวอายุเจ็ดวันนะคะ
แล้วก็เนี่ยมีรถยนต์จอดไว้ที่ริมถนนหน้าบ้านอะนะ
อุ้มลูกสาวมาเอาน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากลูกสาว
ก็เอาขึ้นรถเอาศพลูกไปทิ้งเอาไว้ไปขุดศพขุดดินนะคะ
ฝังศพลูกเอาไว้ที่ป่าท้ายหมู่บ้าน

ผมอยู่ข้างบนแล้วก็ผมก็ขออุ้มลูกมาให้คุณย่าดูหน่อย

โอ้โหคุณผู้ชมไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยอะค่ะ
ดูจากสีหน้าคำพูดของผู้ต้องหาสิคะ
ตอบแบบเฉยตอบไปเรื่อยเหมือนเหมือนเป็นเรื่องง่ายเหรอคะ
ฆ่าลูกตัวเองอายุแค่เจ็ดวันอะ
ก็ตำรวจบอกว่าได้รับแจ้งจากภรรยาของผู้ต้องหานี่แหละค่ะ
ว่าสามีฆ่าลูกสาวแล้วเอาไปฝังดิน
ตำรวจสพช้างเผือกเมืองเชียงใหม่
ฝ่ายสืบสวนก็ติดตามตัวจนเนี่ยรวบตัวได้
นี่นะคะแล้วเขาก็รับสารภาพตามที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่อะค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะ
ส่วนศพของเด็กทารกเนี่ยก็มอบให้กับเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ส่งไปให้แพทย์นะคะนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ชนะสูตรนะคะ ก็เนี่ยค่ะนายอนุภาพคนนี้